ไม่ต้องหยุดพักจริงวันนี้คุณไอ้แหน่นะจ๊ะก็โทรมาแบบว่า
ใครใครใครพูดตรงไม่รู้

คือเพจดังเนี่ยรู้สึกเป็นเพจน้องใหม่ด้วยถูกต้องไหมคะ
รู้สึกเป็นเพจน้องใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามีการแบบว่า
หลายคนแบบตามหาว่าเป็นใครเพจดังตีข่าวเรื่องนางเอกดัง
แย่งผัวชาวบ้านหรือสามีชาวบ้าน
บอกก่อนว่านางเอกคนนี้นานทีถึงจะมีข่าวความรักมาให้อัปเดต
แต่พอมาครั้งนี้คือพีคสุด
เพราะนางเอกดังเนี่ยเข้านอกออกในบ้านของผู้ชายอะ
ผู้ชายเป็นนักธุรกิจเข้าออกอยู่บ่อยครั้ง
ตั้งแต่เมียของเขายังอยู่ในบ้านด้วยกันนะ
แล้วไง จบแค่นี้เลยเหรอ พี่ไม่ต้องพูดต่อแล้วนี่แสดงว่ารู้แล้วว่าใครไง
แถมยังไปไหนมาไหนเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของคน
เขาเห็นกันตลอดอยู่แล้ว ส่วนถ้าใครได้ติดตาม
สดร้อนเลย คุณนักธุรกิจคนนี้กับภรรยา

ฝ่ายเมียหลวงก็ต้องหอบลูกสองคนมาเลี้ยงเองด้วย

รอบนี้ไม่ปล่อยให้คาใจจัดสามคำใบ้เด็ด

เธอเป็นนางเอกที่ดังมาก

ดังใครลำดังมากอะ

อ๋อไม่ใช่ ไม่แต่อันนี้เธอ ใครก็ต้องรู้จักเลยพูดชื่อก็ต้องรู้จัก
อะไรอยู่วงการบันเทิงมาแล้วกว่ายี่สิบปี อะอืมแล้วต้องมีลูกสองด้วย
มีรางวัลทางการแสดงจากหลายเวทีการันตีอีกเพียบ
สาม แล้วไอ้ตรงนี้น่าสนใจรางวัลการันตีเนี่ยน่าสนใจ
เนี่ยกำลังคิดเริ่มแคบลงมา แสดงว่าดาราต้องรุ่นเธออะอะไร
ไม่คุณแม่อาจจะเป็น ไม่มียี่สิบปีก็รุ่น รุ่นรุ่นผมอย่างมากก็ห้าปี
อีหนุ่ม ก็รุ่นบุ๊กรุ่นก่อนฉันนิดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่
อาจจะเป็นดาราเด็กคือเกิดแจ้งเกิดแต่ตอนนั้นก็อยู่ในวงการมาเรื่อย
ดำอยู่ในวงการมากี่ปีแล้ว เมีย สิบแปด เห็นไหม รถเมย์ก็
มันจะต้องรุ่นไอ้ขวัญ ใกล้ใกล้กันเหรอ สิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน
จะยี่สิบแล้วค่ะไอ้ขวัญถ้าสมมุติจะประมาณสักยี่สิบก็ต้องรุ่นไอ้ขวัญ
เราน่าจะสิบ รุ่นไอหยาดรุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ขวัญหยาดทิพย์
รุ่น ก่อนหน้ารถเมย์นิดนึงอะ ไม่แต่ว่า ขวัญเขาได้รางวัลเหรอเขาไม่ได้กวาดรางวัลนะ
รุ่นก่อนหน้ารถเมย์ รุ่นก่อนก็พวกเราสักสิบแปดสิบเก้า ใช่
อันนี้สักยี่สิบอะ ซึ่งนางเนี่ยเคยเล่นหนังเป็นพิธีกร เป็นนางแบบ
กูรู้แล้ว พรีเซนเตอร์โฆษณา เป็นนางเอกเอ็มวีหลายเพลง กูรู้แล้ว พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
เรียกว่าทำแทบทุกอย่างในวงการบันเทิงหมดแล้ว พี่รู้แล้ว พี่รู้แล้ว
แต่นี้ไม่เคยเป็นนักร้องนะคุณแม่เนาะไม่มีเนาะ ไม่มีไม่มีไม่ใช่
รู้แล้วเหรอคะ แต่เป็นนางเอก เอ็ม วี เคย ไม่พี่รู้แล้ว พี่รู้แล้ว พี่มั่นใจด้วย
ไม่ต้องรู้แล้วพี่หนุ่มรู้ว่าพี่หนุ่มรู้มาก่อนละ ไม่ต้องรู้หรอกพี่หนุ่มรู้มาก่อนละ
มันจะต้องรุ่นนั้นแหละใช่รุ่นพวกเราเนี่ยแหละ เขารู้แล้วเนี่ยถามเขาดีกว่า
มันจะต้องรุ่นพวกเราเนี่ยแหละ มันจะต้องรุ่นพวกเราเนี่ยแหละ ใช่ ใช่ รุ่นนี้
จริงมันจะต้องรุ่นพวกเราเม อายุอายุประมาณสี่สิบอะสามเก้าสี่สิบ สี่สิบกว่า
ฉันว่าต้องสี่สิบกว่า ไม่ไม่ถึงสี่สิบประมาณนี้เท่าที่ สามแปดสามเก้า
เท่านี้เท่าคุณคุณเท่าไหร่ สี่สิบสอง สามแปดสามเก้าก็จะเท่ากับ
เขาน่าจะรุ่นเดียวพี่อ้ำก่อนคุณนิดนึงน่าจะน่าจะคืออายุอะบอกไม่ได้
เพราะว่าบางทีเนี่ยอายุอาจจะน้อยกว่าคุณหน่อยแต่ว่าเขาเข้าวงการก่อนคุณก็ได้ อืม เนาะถ้าเกิด
หรืออะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่วุ้นเส้นพี่อ้ำพี่ชมพู่แต่ผมว่าคนนี้เข้าวงการ
ใกล้ใกล้คุณนะ ก็เป็นสิบปีอะ แต่มันจะใช่เหรอมันใช่เหรอวะ
ใช่เหรอพี่ใครอะฮะใครเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก
ไม่เธอเขียนมาหน่อยสิ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอก เอออยากรู้เลยพี่หนุ่ม
เขียนไปปุ๊บเดี๋ยวคุณบ้าระห่ำพูดออกไปอย่างเงี้คุณเป็นคนบ้าบ้าบ่อ
รู้จักไหมเธอ ฉันรู้จักสนิท อะไรนะ รู้จัก ใครใครไม่รู้คุณไม่รู้จักใครบ้างไง
ใช่ยี่สิบต้องอยู่รุ่นมันก็ต้องรุ่นเดียวกับพวกเราเมื่อก่อนดารามันมีน้อย
ไม่ได้มีดาราเยอะเยอะเหมือน พูดอยู่นี่ไงว่าใช่ไง ก็พูดใช่ไง
เดี๋ยวบอกไหมเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก ไปก่อน เออ อ่าเดี๋ยวพี่หนุ่ม หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวคือพูดไปเดี๋ยวก็มันมันไป พี่หนุ่มคิดจากตรงที่ว่ามีรางวัลการันตีจากการแสดงด้วยใช่ไหม
เอานะเดี๋ยวพอบอกเลยอย่าเข้าใจพอบอกจะร้องเออใช่จะพูดคำนี้เลย
เขาไปแย่งมาเหรอคุณแม่ อันนี้ไม่รู้ เราก็เมียหลวงหอบลูกออกไปแล้ว
เขาบอกอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะเขาบอกพีคสุดคือเพราะว่า
ตอนแรกหนูคิดถึงว่าถ้าเกิดมีเขาไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่ไม่ใช่ดารา
มีนักร้องจะคิดออกอีกคนนึงแต่ถ้าเกิดไม่มีคำว่านักร้อง
เมียหลวงต้องหอบลูกสองคนมาเลี้ยงเองด้วย
แถมลูกคนเล็กเพิ่งสามเดือนว่ะ ไอ้ตรงนั้นตอบโจทย์ก็ไม่ได้หรอก

เนี่ยกูมาแล้วไลน์ติ๊งติ๊งติ๊งแล้ว อยากรู้อะพี่หนุ่ม
ไลน์กูมาแล้ว หนูรู้แล้วพี่หนุ่มก็พิมพ์บอกเลย

นั่นน่ะสิมันจะต้องเป็นเพื่อนๆพวกเราเนี่ยแหละ